หลังกันหน่อยก็ได้ครับ กว้างครับกว้างครับ กว้าง
หน่อยก็ได้ครับ

เพราะว่าจริงมีคนเอารูปเราเนี่ย
ไปเหมือนโพสต์ลงแอปแอปหนึ่ง
แล้วคือมีการขายตัวกันเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็คือโชคดีที่มีคนที่เขาจำเราได้
ก็เลยทักมาเตือนเราว่าเออมีคนแอบอ้างนะคะ
แล้วก็เออเอาเราไปแบบว่าทำแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกใจค่ะตกใจ อืม เอออะ ตอนเราเห็นตกใจไหมคะ
ก็พอมาเจออย่างเงี้ยมันมีเหมือนแบบว่าการ เรียกค่าห้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีแล้วเราเราเราไม่เคยทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมันจะเสียชื่อเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออประมาณสองวันที่แล้วค่ะ จริงๆเราก็อยากเขาเขาคนที่เขาส่งมาหาเขาก็บอก เรารู้เรื่องเมื่อไหร่คะ
ว่าจะให้ตามไปที่นัดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้จับได้
เพราะว่าเหมือนเขาก็รู้แล้วแล้วเขาก็เหมือนหลอกถามมาเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ยินดีที่จะช่วยเต็มที่อะค่ะ
แต่ว่ายัง อ่า คนที่มาบอกเราอะค่ะ ก็คือ

ไม่ได้ตามค่ะเพราะเราคิดว่าเดี๋ยวเนาะเรามาแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า
ถ้าเกิดเกิดอะไรกับเขาเราก็มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะไม่คุ้มกัน

แล้วก็แบบว่ามันเกิดการหลอกลวงอะไรกันเกิด

นะคะ เพราะว่าเราเราก็พยายามเก็บเงียบเพราะว่ากะจะมาแจ้งตำรวจก่อนทีเดียว
เราก็ดูว่ามันสามารถสืบไปได้มากแค่ไหน
ค่ะ เราตั้งใจจะดำเนินการให้มันสิ้นสุดได้เด็ดขาดขนาดไหนยังไงกับกรณีนี้อะคะ ก็จริงๆอยากอยากจะเป็นเขาเรียก

เพราะว่าเอาจริงๆมันไม่ใช่แค่หนูคนเดียว เพราะว่าถามเพื่อนหลาย ๆ คน
ก็โดนเหมือนกัน มีคนบอกว่ามีคน inbox เข้ามาเยอะมาก
แต่คือเขาไม่ทำอะไรไงคะแต่ว่าสำหรับเราเราคิดว่ามันควรที่จะทำ
เพราะว่าหนึ่งแอบอ้างทำให้เราเสียชื่อเสียงมันก็ผิดแล้ว
แล้วอย่างที่สองก็คือมีการค้าประเวณีกันเกิดขึ้น ซึ่งมันมันก็ไม่ถูกต้องอีกเหมือนกันอะไร
ก็เลยคิดว่าเออเราต้องมาแจ้งดีกว่า
คือเขาก็แค่มาปวดเราเฉยอะไรอย่างเงี้ยมาด่ามาอะไรซึ่งเราโอเคเข้าใจได้
เขาอาจจะแบบว่ามีการผิดปกติทางจิตใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็สามารถปล่อยผ่านไปแต่ว่าเรื่องแบบนี้คือเขาคุยรู้เรื่องเขา
เขาเหมือนมีความตั้งใจที่จะทำให้ให้มันแอบอ้างเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือโดนในที่นี้นี่คือเขามาแอบอ้างเอารูปเราไปขึ้นโปรไฟล์อย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ ใช่ใช่คือแอบอ้างส่ง รูป
ก่อนหน้านี้คือเขาแค่แบบว่าแกล้งเฉยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นในแนวแบบว่า
เหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรอะโรคจิตใส่อะไร
ไม่มีเพราะว่าด้วยความที่เขาแค่เอารูปเราไปใช้
พอไปถึงไปคุยกันก็มีการส่งรูปเรา

ค่ะแต่เหมือนแบบก็มีการหลังไมค์ต่อมาในไลน์

คือไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลยเราก็อยากจะทำให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ทางครอบครัวว่ายังไงบ้างคะพอเราแบบเออมาเจอแบบนี้แล้วมันเป็น
เกี่ยวกับการค้าประเวณีอะไรอย่างนี้ด้วย ตกใจค่ะ
ตกใจแม่ก็ถามใหญ่เลยว่าเอ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำยังไงแล้วจะแจ้งความหรือยังต้องแจ้งนะอะไรอย่างนี้
ค่ะ เราคาดหวังว่าจะจับตัวเขาได้ไหมคะคนที่ทำอะไรเงี้ย
ก็คาดหวังนะคะ อยากอยากจะให้เป็นบทเรียนต่าง
เพราะว่ามันก็น่าจะมีคนที่ทำอย่างนี้เยอะเหมือนกัน
ที่แอบอ้างเอารูปเน็ตไอดอลต่างๆที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไปทำให้เขาเสียหายเสียชื่อเสียง
จริงถ้าอยากทำก็ใช้หน้าตัวเองไปเนาะ
แล้วก็จริงๆคือ จริงๆมันก็ไม่ควรทำด้วยแหละ

นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ แต่จริงๆคือเราเครียดใช่ไหม
ก็เครียดในระดับหนึ่งแต่มันก็โล่งใจที่เขาไม่ได้เสียหายอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเสียหายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จริงมันไม่ได้ดีด้วยกับการค้าประเวณีต่าง
มันมีอาชีพอื่นที่สุจริตเยอะแยะมากมายเนาะ
ที่สามารถทำเงินต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันค่ะ